เรื่องที่ลูกจ้างรอคอยมานาน
ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเท่าไหร่
เพราะหลังจากรอรอมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ธรรมดาในแทบทุกปี
ปลายปีก็จะมีการพูดถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำ
แต่ปลายปีที่แล้วยังไม่เห็นพูดถึงกันเลย
เพราะว่าการประชุมบอร์ดค่าจ้างก็เป็นบอร์ดใหม่นะ
เป็นบอร์ดใหม่ทั้งหมดดังนั้นทำไมไม่ประชุมกันสักที
ท้ายที่สุดมีการประชุมกันเมื่อสัปดาห์ก่อน

แล้วก็มาประชุมกันเมื่อวานอีกครั้ง
เพราะบอกว่าไตรภาคีครบทุกฝ่าย
ประชุมกันซะเย็นเลยสี่โมงเย็น
และประชุมกันเจ็ดชั่วโมงครับ
คุณผู้ชมนับไปสี่โมงเย็นจนถึงประมาณเกือบสี่ทุ่ม
เกือบห้าทุ่ม เกือบห้าทุ่มเออ
ได้ผลสรุปออกมาเจ็ดอัตรา
สำหรับแต่ละพื้นที่นะครับ
ว่าเพิ่มขึ้นมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ
ผลออกมาแบบนี้แล้วแต่ยังไม่ได้ประกาศใช้นะ
เพราะว่าต้องรอเข้าคอรมอก่อน
ว่าจะใช้ได้วันที่หนึ่งเมษายนนี้เป็นต้นไป

เพราะว่าเจ็ดอัตราแบ่งเป็นพื้นที่ไหนบ้างนะครับ
จังหวัดได้ขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำมากที่สุด

จาก สามร้อย บาทเป็น สามร้อยสามสิบ บาทต่อวัน
ก็ได้แก่เมืองใหญ่เมืองท่องเที่ยวเมืองภูเก็ต

และอีกสองจังหวัดที่น่าสนใจก็คือชนบุรีและระยอง
ทำไมสองจังหวัดนี้ถึงได้เพิ่มค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดรู้ไหม
เพราะเป็นการรองรับพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก

คาดว่าน่าจะมีการขยายตัวเศรษฐกิจทางด้านของฝั่งตะวันออก

เป็นโรงงานแล้วก็จะมีการจ้างแรงงานเป็นจำนวนมากที่จุดนี้
ใช่ครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจมันจะขึ้น
ค่าใช้จ่ายอื่นมันก็อาจจะขึ้น

ใช่ฮะดังนั้นก็เลยเพิ่มนี่แหละฮะ
ภูเก็ตชมบุรีระยอง สามร้อยสามสิบ บาท

จังหวัดที่ได้เพิ่มเงินเป็น สามร้อยยี่สิบห้า บาท

นครปฐมนนทบุรีปฐุมธานีสมุทรประการสมุทรสาคร
และฉะเชิงเซาก็เท่ากับกรุงเทพ

จังหวัดที่ได้เพิ่มเป็น สามร้อยยี่สิบ บาท

อุบลราชธานีสุพรรณบุรีสระบุรีอายุทยาหนองคาย
ลบบุรีตราดขอนแก่นสงขลาสุราธานี
กระบี่เชียงใหม่นครราชศรีมาและพังงา
ส่วนจังหวัดที่ได้ขึ้นเป็น สามร้อยสิบแปด บาทมี เจ็ด จังหวัด
คือจันทบุรีสมุทรสงครามสกลนครมุกดาหารนครนายก

ส่วนจังหวัดที่ได้ขึ้นเป็น สามร้อยสิบห้า บาท
ก็มี ยี่สิบเอ็ด จังหวัดไล่เลียงแบบนี้
ร้อยเอ็ดประจวบนครสวรรค์สะแก้วพัทธลุงอุตราดิษฐ์
อุดรธานีนครพนมบุรีรำสุรินเพชรชบุรี
พิศนุโลกเพชรบูรณ์ชัยนาฏเลยยะโสธร
พยาวบึงกาลน่านกาญจนบุรีและอ่างทอง

จังหวัดที่ขึ้น สามร้อยสิบ บาทมีอีก ยี่สิบสอง จังหวัดฮะ
จังหวัดที่ได้ค่าแรงขั้นต่ำนะคะ
เป็นข้อเสนอก่อนนะคะสามร้อยสิบบาท
สิงห์บุรีนครศรีธรรมราชตรังแม่ห้องศร
ลำปาง ลำพูน เชียงราย สุโขทัย
กำแพงเพชรพิจิตรอุทัยธานี
ศรีสะเกดตากชัยภูมิอำนาจเจริญ
แพร่ราชบุรีระนองมหาสารคาม
ชุมพรน้องบูลำพูและสตูน
ขณะที่จังหวัดที่ได้ค่าแรงที่ต่ำลงมาอีกสักนิดหนึ่งสองบาทนะคะ
บาท นราธิวาส ยะลา และปัตตานีค่ะ

ซึ่งในการประชุมครั้งนี้ได้มีการเสนอข้อเสนอเพิ่มเติม สาม เรื่องด้วยกัน
ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
เกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่เพิ่งจะออกมาจากบอร์ดไตรภาคีเนี่ยแสดงความ
คิดเห็นมาได้เหมือนกันนะครับทางหน้าจอไลน์แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ที่ประชุมเมื่อวานมีข้อเสนอ สาม เรื่อง หนึ่ง กำหนดให้สถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ ห้าสิบ คนขึ้นไป ต้องมีการกำหนดโครงสร้างเงินเดือน

และเป็นหลักประกันค่าจ้างที่จะต้องมีการปรับขึ้นทุกปี

นี่ก็ดีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญให้เห็นโครงสร้างเงินเดือนไปซะ
เขาจะได้รู้อนาคตของฉันจะไปอยู่ตรงไหน

อนาคตยังไง ใช่ครับสอง
อัตราค่าจ้างแบบลอยตัวให้เป็นไปตามความต้องการของผู้ประกอบการ
ก็คือที่ชนบุรีระยองและก็ที่ฉะเชิงเซาก่อน
ซึ่งจะทำให้สถานประกอบการได้แรงงานฝีมือที่ต้องการ
เพราะจ้างในอัตราสูงเออใช่เรื่องของฝีมือแรงงานนี่สำคัญ
ที่พื้นที่ทั้งภูเก็ตชมบุรีระยองเขาอัตราค่าจ้างสูง
เพราะว่าเรื่องของฝีมือแรงงานด้วยรองรับระเบียงเศรษฐกิจพิเศษนะครับ
และข้อเสนอที่ สาม คือการกำหนดมาตรการลดหย่อนภาษีของผู้ประกอบการ
อันนี้ต้องช่วยผู้ประกอบการด้วยช่วยฝ่ายนายจ้างด้วย

เพราะว่านี่แหละค่ะเงินจ่ายให้กับลูกน้องเยอะขึ้น
ใช่ฮะค่าจ้างแรงงานนั้นเพิ่มขึ้นนะนะ

ให้สามารถนำเงินดังกล่าวมาลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ
ข้อเสนอสามข้อดังกล่าวยังต้องผ่านการพิจารณาอีกหลายขั้นตอนนะ
ก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะพิจารณาในขั้นสุดท้าย
แต่ว่าเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย
ก็พยายามที่จะดันเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป
เพราะท้ายที่สุดถือว่าเป็นข้อสรุปสามฝ่ายแล้วนะ

ที่ลงตัวบ้างนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์ที่แบบไม่ลงตัวกัน
นายจ้างก็ไม่พอใจไม่อยากขึ้นให้เพราะว่าไม่ไหว
ลูกจ้างก็บอกไม่ขึ้นให้ก็ไม่ทำงานนะ

นายกรัฐมนตรีก็บอกถ้ามีข้อสรุปออกมา
อย่างไรจะช่วยทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะผู้ประกอบการ
ถ้าต้นทุนเพิ่มมากขึ้นนายกรัฐมนตรีก็จะช่วย
ซึ่งออกมาในข้อสามนี่แหละก็คือการลดหย่อนภาษี